ทีนี้มาดูภัยใกล้ตัวกันหน่อยนะคะเป็นภัยของเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละค่ะ
ที่จังหวัดชายภูมิ เป็นกรณีเพื่อนบ้านตีกัน คืออยู่ใกล้กันกระทบกระทั่งกัน
ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากเพื่อนบ้านบ้านหนึ่งเขามักจะไปทำความสะอาดตรงเหมือนริมถนนสาธารณะ
เวลาที่ฝนตกฝนอะไรอย่างนี้คือกวาดปัดกวาดออกเพื่อให้น้ำมันไหลสะดวก
แต่เพื่อนบ้านอีกฝั่งนึงเขาบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้พอทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวดินมันจะเหมือนแบบถล่มลงมาค่ะ
มันจะทำให้ดินซุดตัวไปทางฝั่งบ้านเขาก็ทะเลาะแบบกันเรื่องนี้เป็นประจำ
คลิปนี้ออกมาเขียนว่าห้ารุมสามใครจะเจ็บกว่ากัน
เรื่องราวเกิดขึ้นมานานวันนี้เพิ่งเอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้ทัน
มาราวีรบกวนดูหมินบ่อยมากทุกทีที่ทำความสะอาดถนนเข้าบ้าน
นะคะทุกคนดูเลยค่ะ แค่ไปทำความสะอาดถนนนะคะ
ไปทำความสะอาดถนนแล้วเขามาบุกลุกนะคะเขามาด่าค่ะ
นี่ค่ะจะถ่ายให้ดูนะคะ ค่ะประจานกันเลยนะคะทุกคน
มีความคิดเห็นยังไงออกความคิดเห็นมาเลยนะคะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ ถนนค่ะเขตถนนอยู่นี่นะคะ
เขาบอกว่าไปขุดแดนเขาค่ะนี่ค่ะทำแค่นี้ค่ะ
นิดเดียวค่ะนี่เป็นการสบประมาทนะคะทุกคนค่ะ
ลงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดูเลยค่ะ
นี่ค่ะคนพูดนะคะนี่ค่ะ
นี่นะคะฟังไว้นะคะทุกคนฟังไว้ค่ะ
เขาบอกว่านี่พังนะคะ นี่พังนะคะ
ดูค่ะว่าเขตน้ำมันไหลถึงไหนดูรอยน้ำค่ะ
ดูรอยค่ะ ดูหน้าค่ะ ดูหน้ามันค่ะ ดูค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว
มึงมาตีกูดิ มึงมาตีกูดิ มึงมาตีกูดิ
แม้ภาพจะมืดแต่ว่าเสียงที่เราได้ยินนี่นัวกันยับเลย

มีแฟนหนุ่มชื่อสุภรักษ์แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งคือคุณยายชื่อคุณยายนวล

นี่คือฝั่งบ้านที่ชอบไปทำความสะอาด
ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เห็นในคลิปสองคนที่มีผู้หญิงสีเสื้อสีม่วงเข้มกับผู้หญิงเสื้อสีส้ม

ฝั่งนั้นคือคุณมณฑิดากับยายม่วน
สองบ้านนี้ยายม่วนและยายนวลเป็นพี่น้องกันแท้นะคะ

คือบ้านหลังนี้ในซอยนี้นะมีบ้านอยู่แค่สามหลัง อืม สองหลังมีหลัง
มีสองหลังที่อยู่ในรั้วเดียวกันแล้วก็อีกหลังหนึ่งแยกไป
เรื่องของเรื่องก็คือว่าบ้านของฝั่งนางสาวคณิตถาหรือยายนวลเนี่ย
เขาจะชอบไปทำความสะอาดริมถนนสาธารณะปัดกวาดร่องน้ำ
แต่ฝั่งบ้านยายม่วนพี่สาวเนี่ยบอกว่าทำแบบนี้ดินมันจะซุดลงมา
แล้วก็ลงมาฝั่งบ้านเขาทะเลาะกันทุกครั้งที่ไปทำความสะอาดครับ
แต่ว่าฝั่งบ้านยายนวลบอกก็ถ้าไม่ทำน้ำมันขังแล้วก็สกปรก
บางทีก็มีเศษแก้วมีเศษขยะไก่มันเขียวลงมาบนถนนมันเยอะมาก

ร่องน้ำที่ทำเนี่ยมันไหลลงมาบ้านนี้เขา

แล้วทีนี้ฝั่งนายสุภรักษ์ที่เป็นที่เป็นแฟนหนุ่มของคนถ่ายคลิปฝั่งบ้านยายนวลนะ
ฝั่งทำความสะอาดบอกว่าจังหวะที่ได้ยินเสียงผู้ชายที่บอกว่ามาตีนี่มาตีเขานี่เนี่ยคือเห็นแฟนสาวถูกทำร้ายก็เลยเข้าไปห้าม
ด้วยแรงผู้ชายเนี่ยพอผลักออกไปผู้ชายผลักผู้หญิงมันก็ดูรุนแรง
เท่านั้นแหละมีผู้ชายมาอีกสองคนรุมทำร้ายเขา
แล้วก็โชว์รอยแผลให้คุณวัชรีผู้สื่อข่าวของเราดูด้วย
บอกว่าเนี่ยตัวแดงไปจ้ำหมดเลย
เป็นยายของนางสาวคณิตถาก็บอกว่าครับ
ยายม่วนเป็นพี่สาวแท้เลย

เพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องที่ดิน
ยายมั่วเนี่ยอยากให้ยายนวลออกไปจากพื้นที่
ทั้งที่ที่ตรงที่อยากให้ออกไปเนี่ยเป็นที่ของเธอ
ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ไล่กันจัง

ขนาดมีแค่สามหลังยังตีกันขนาดนี้นะคะ

อีกหลังด้านในสุดคือบันหลังบ้านของยายนวล

ฝั่งที่เป็นฝ่ายที่เห็นข้ามรั้วเข้ามาตีกัน

ไม่ใช่บ้านไหนเลย ไม่ใช่บ้านไหนค่ะเป็นผู้สื่อข่าวเรา
ไปหายายม่วนยายม่วนบอกว่า
ก็ที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันจริงแหละทะเลาะกันบ่อย
ครั้งนี้หลานของเธอคือนางสาวมนธิดาผู้หญิงเสื้อสีม่วงเข้ม

คือปีนไปปัดโทรศัพท์ที่ถ่ายไว้ออกคือจะไม่ให้ถ่ายคลิป
เพราะว่านางสาวคณิตถาถือมือถือถ่ายอยู่

อยู่แฟนนุ่มกับนางสาวคณิตถาก็เข้ามาทำร้าย
รวมถึงยายนวลก็เข้ามาทำร้ายหลานตัวเองด้วย

ทีนี้พอถามเรื่องถนนเรื่องปมเหตุ
ม่วนบอกว่าก็มันเป็นถนนสาธารณะ
แต่ก่อนเป็นแค่ทางเล็กครึ่งเดียวของคอนกรีตในปัจจุบันนี่แหละ
ก็เลยแบ่งอีกครึ่งนึงให้จะได้เดินเข้าออกสะดวกกัน

ก่อนหน้านี้เนี่ยบ้านหลังของยายนวลน้องสาวเนี่ย
แม่ก็มาอยู่ด้วยพอแม่ไม่อยู่แล้ว
ฝั่งนี้ก็ชอบมาทำความสะอาดจังเลย

บอกไม่รู้กี่ทีแล้วว่าอย่ากวาดอย่ากวาด
เพราะว่าพอกวาดปุ๊บเนี่ยน้ำมันไหลมา
มันไปซ้อดินฝั่งเขาทำให้กำแพงซุด
ก็ไม่ฟังก็ยังกวาดอยู่ได้ทำความสะอาดอยู่ได้

เอาสิมีคลิปลงโพสต์ในออนไลน์ใช่ไหม

ไปแจ้งความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะคะ

บอกว่าใครว่าฝั่งนั้นมีแผลอย่างเดียว

เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นอยู่เนี่ยค่ะว่ามีแผลเหมือนกัน

แล้วคนที่ทะเลาะกันที่เขียนตอนแรกเขียนว่าห้ารุมสองอะ

ส่วนผู้ชายสองคนมาห้ามแต่ไม่ได้มารุม
ตามที่อีกฝ่ายนึงบอก
อะตำรวจฟังแบบนี้ก็หนักใจนะ

โคตรชุมสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูทร

จริงแล้วเนี่ยเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะ

ก็เข้าไปไกลเกลี่ยแล้วแต่ว่าครั้งนี้ครั้งที่สามเนี่ย

ก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ

เป็นพี่เป็นน้องกันไกล่เกลี่ยกันได้ก็คงจะดี
ก็หวังว่าจะคุยกันได้ด้วยดีนะฮะ

โดยการให้มีความสุขทุกฝ่าย

เราเลือกญาติพี่น้องเราไม่ได้

เพราะฉะนั้นหาทางที่จะคุยกันนะครับ